ต้องบอกว่าดาราสาวในวงการบันเทิงปีนี้
หลายคนนะคะก็มาในฐานะลูกสาวยอดกระตันยู

แล้วก็หลายท่านเช่นเดียวกันค่ะเป็นปีแรกเลย
ที่ตัวเองเนี่ยได้เป็นคุณแม่แล้วก็หลายคนก็เป็นวาดที่คุณแม่

มีหลายคนด้วยกันนะคะที่เรานำเสนอข่าวมาตลอดทั้งปี

คนแรกนะคะต้องบอกว่าสวยจริงเธอสวยมากนะคะคุณแพทติ

บอกเลยนะคะว่าไม่เคยคิดว่าจะพลาดโอกาสในช่วงชีวิตโสดและชีวิตคู่ค่ะ
แต่กลับรู้สึกว่าลูกสาวค่ะน้องเอลิเซียค่ะคือสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของตัวเองให้เต็มและสมบูรณ์แบบตามที่เคยวาดฝันเอาไว้ค่ะ
นี่เป็นคำพูดของนางเอกสาวแพทิเซียกูธกับวันแม่
เพราะนี่คือสิ่งที่เธอวาดฝันไว้อยู่แล้วค่ะ
ส่วนที่ไม่ว่าเสียดายเหรอแทนที่จะเอาเวลาไปเที่ยวกับสามี

เจ้าตัวบอกเลยนะคะว่าการเที่ยวเนี่ยรอลูกโตก็ได้แล้วก็ไปเที่ยวพร้อมกันค่ะ
ไปกันสามคนพ่อแม่ลูกก็เป็นโมเมนต์ที่มีความสุขอบอุ่น
ซึ่งไม่แปลกเลยที่เรามักจะเห็นโมเมนต์ที่เจ้าตัวเนี่ย

คอยดูแลลูกที่เพิ่งลืมตามาดูโลกเนี่ยแหละค่ะ
รักมากเลยคุณสามีเขาเก็บภาพเอาไว้ให้เราได้ดูกัน
วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ด้วยตัวเองนั่นเองค่ะ
ยังให้เธอรักคุณแม่ของตัวเองมากขึ้นยิ่งด้วย
ยิ่งรู้เลยนะคะว่ากว่าคุณแม่จะเลี้ยงเธอโตมา

วันนี้พลอยเองเป็นแม่คนเนี่ยก็เข้าใจนะว่าเลี้ยงลูกกว่าจะโตมาได้ไม่ใช่เรื่องง่าย
อีกหนึ่งคุณแม่ที่ก็เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่อย่างดีก็คือพี่จุ๋ยวรัทยา
ปีนี้เป็นปีแรกของพี่จุ๋ยเลยนะคะที่ได้เป็นคุณแม่ของหนุ่มน้อยน้องพีเจนี่
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงนะที่กว่าจะเป็นคุณแม่ได้เนี่ยโอ้โหต้องต่อสู้ร้องไห้เสียใจผิดหวังมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
เพราะอยากจะมีเบบีมากหลังจากที่แต่งงานไปแล้ว
ซึ่งเธอก็ใช้ทุกวิธีทางนะในการเดินหน้าปั๊มทายาทวิทยาศาสตร์ทางธรรมชาติ
แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่มาจนทั้งคู่เนี่ยเกือบจะถอดใจแล้วนะคือเราได้เห็นน้ำตาของทั้งคู่หลายครั้งมาก

ถูกต้องค่ะแต่แล้วคุณผู้ชมค่ะทางการแพทย์ก็ช่วยให้พี่จุ๋ยเนี่ยได้เป็นคุณแม่สำเร็จสมอย่างใจหวัง
วินาทีที่เจ้าตัวรู้ว่ากำลังจะได้เป็นคุณแม่ทำเอาบ่อน้ำตาแตกเลยค่ะ
และประโยคที่ว่าแม่เนี่ยยอมเสียสละทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงที่สุดคุณผู้ชม
เพราะแม่จุ๋ยเนี่ยยอมเสียสละหุ่นยอมเสียสละภาพของความเป็นนางเอก

ใครจะว่าเป็นสาวเจ้าเนื้อแม่จุ๋ยบอกไม่สน

กินเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีน้ำนมเยอะ
เพื่อให้น้องพีเจได้กินนมแม่ไปนาน
เพราะอย่างที่รู้กันว่านมแม่เนี่ยมีประโยชน์ต่อลูกน้อยมาก
และดูท่าจะมีประโยชน์จริงนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่า
ดูน้องพีเจสิจ้ำม่ำมากจ้ำม่ำ
สียจริงนะน้องเอ๋ย
ไม่เคยเห็นใครจำม่ำเท่าตะมุตะมิ
และความจ้ำม่ำนี้ค่ะทำให้หนุ่มน้อยน้องพีเจเนี่ย
เราดูแล้วเราก็เพลินตาเราก็โดนเต้าน้องตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
บอกเลยว่าเป็นขวัญใจทั้งประเทศจริงคุณผู้ชม
สองนางเอกสาวเมื่อกี้ได้เป็นคุณแม่ปีแรกแบบเต็มตัวไปแล้วนะคะ
มาดูว่าที่คุณแม่กันบ้างดีกว่า
นี่คุณผู้ชมปีนี้เธอจะได้เป็นว่าที่คุณแม่ปีแรกสำหรับนักร้องสาวนิวนภัสสร

ใจมากอะเจ็ดแปดปีอยากมีลูกอะ
นิวนพัดศรค่ะเพิ่งประกาศว่าตัวเองกำลังจะมีเบบีแล้วนะจ๊ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งปีนะคะที่ว่าที่คุณแม่คนนี้
หลายคนนั้นลุ้นไปกับเธออย่างมากเลย
คอยให้กำลังใจเจ้าตัวตลอดเลยค่ะ
เพราะเธอตั้งใจจะมีลูกอย่างมากแต่ก็ไม่มีสักที
ซึ่งเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำทุกวิถีทางเลยในการที่จะมีลูก

ทางการก็มีทางธรรมชาติก็ทำ
และที่สำคัญพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่
ตัวขึ้นเขาไปลำมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เข้าป่าข้ามน้ำข้ามทะเลไปทำการมูเตลูขอพรให้มีลูก
ที่ไหนว่าปังที่ไหนว่าแม่นสาวนิวไปหมดมาทุกที่
และสิ่งที่เธอทำก็ไม่เสียเปล่านะจ๊ะ
เพราะว่าในที่สุดหลังจากการรอมานานถึงหกปี
วันนี้ได้ประกาศว่าเป็นว่าที่คุณแม่นิวแล้วนะคะ
ได้สำเร็จสมดั่งใจแล้วจ้า
ดีใจด้วย รอดูเบบีเลยนะคะ ค่ะถือว่าเป็น

เตรียมตัวเป็นคุณแม่อีกต่างหาก ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่การที่จะเป็นคุณแม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย